สองวันที่ผ่านมาดูเหมือนว่าฝนจะลดลงไปแต่ว่าก็ยังไว้ใจไม่ได้นะครับ
ตอนนี้มีปัจจัยใหม่เข้ามาแผ่ปกคลุมทำให้มีฝนตกเพิ่มขึ้น
พื้นที่ไหนต้องมีการเตรียมพร้อมรับมือเป็นพิเศษติดตามพร้อมกันในจับตาเตือนภัยครับ
สวัสดีครับจับตาเตือนภัยในค่ำคืนนี้มาพร้อม
ไปสัมผัสลมหนาวไปสัมผัสความสวยงามของหมอกยามเช้า
ใครจะไปหลังจากนี้เนี่ยนะครับอาจจะต้องตรวจสอบกันหน่อย
เพราะว่าปัจจัยที่ทำให้เกิดฝนนั้นมีโอกาสที่จะกลับเข้ามา
ตกในบริเวณทางตอนบนอีกครั้งหนึ่ง
จัยที่ว่านี้คืออะไรมาตรวจสอบกันหน่อยนะครับ
พบว่าตอนนี้เองซึ่งเป็นช่วงมีการเปลี่ยนแปลงของฤดูกาลแน่นอน
สิ่งที่เราจะเจอกันก็คือลักษณะความแปรปวนของสภาพอากาศ
มีหมอกเกิดขึ้นยามเช้าตอนกลางวันแดดอาจจะร้อนหน่อย
แต่ว่าในอีกไม่กี่วันมีการคาดการณ์ว่า
มีโอกาสที่จะเกิดกลุ่มฝนก่อตัวขึ้นอีกครั้งหนึ่งในบริเวณทางตอนบนนะครับ
ที่สำคัญก็คือปัจจัยของบริเวณความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็น
ที่จะมีการดันเข้ามาในเมืองไทยอีกรอบหนึ่ง
การดันมาแบบนี้เองก็จะเอากลุ่มฝนบริเวณทางตอนบน
ค่อยแผลลงมาปกกลุ่มในพื้นที่ภาคอีสานภาคเหนือ
ดังนั้นใครที่อยู่บริเวณดังกล่าวในช่วงแรกของการดันลงมาของอากาศเย็น
ก็จะทำให้มีฝนตกโปรยปลายแต่ก็จะไม่รุนแรงเท่ากับช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ
นอกจากนี้เองเนี่ยนะครับการมาของฝนในครั้งนี้ก็มาพร้อมกับลมหนาวนะครับ
ที่ตอนนี้เองก็พัดมาอย่างต่อเนื่อง
และที่สำคัญก็มีหนึ่งตัวการสำคัญ
คือบริเวณหย่อมความกดอากาศต่ำคอยดูดลงมาด้วย
แบบนี้ก็จะทำให้บริเวณพื้นที่ภาคอีสานั้นอากาศเริ่มเย็นลง
ส่วนตอนกลางโอกาสการเกิดฝนยังคงตกต่อเนื่อง
แต่ว่าจะไม่ตกเหมือนช่วงสัปดาห์ที่แล้วแน่นอน
มาดูกันหน่อยนะครับว่าแต่ละจุดแต่ละพื้นที่เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ
ในภาคเหนือครับตั้งแต่ เจ็ดถึงสิบเอ็ด นะครับโอกาสการเกิดฝนฟ้าขนองลดลง

ส่วนมากจะเป็นบริเวณทางตอนล่างของภาคนะครับ
ต่ำสุด ยี่สิบสอง องศาครับสูงสุด สามสิบสาม องศาเซลเซียต
ภาคอีสานช่วง หกถึงสิบเอ็ด ฝนนั้นลดลงมีประมาณ สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่
ส่วนมากก็บริเวณทางตอนล่างของภาค
ต่ำสุด ยี่สิบสอง สูงสุด สามสิบห้า องศาเซลเซียต
ภาคกลางครับช่วงวันที่ เจ็ดถึงสิบเอ็ด เนี่ยนะครับโอกาสการเกิดฝนฟ้าขนอง
ลงมาอยู่ที่ประมาณ๑๔๐๖๐ของพื้นที่นะครับ
ตกหนักบางแห่งส่วนใหญ่นั้นบริเวณทางตอนล่างของภาคครับ
ต่ำสุด ยี่สิบสาม องศาสูงสุด สามสิบสาม องศาเซลเซียต
ภาคตะวันออกโอกาสการเกิดฝนก็ยังทรง

ละหกสิบแปดสิบ ของพื้นที่ครับ
โดยเฉพาะวันที่ ห้าถึงหก ตกค่อนข้างหนัก

ต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ๒๒องศาเซลเซียส
สูงสุดอยู่ที่ประมาณ๓๓องศาเซลเซียต

บริเวณที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นอาจสูงประมาณสองเมตร
ใต้ฝั่งอันดามันครับฝนยังคงตกอย่างต่อเนื่องตลอดช่วงครับร้อยละหกสิบถึงแปดสิบ ของพื้นที่ตกเหมือนสัปดาห์ที่แล้วนะครับต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบ องศา
สูงสุดอยู่ที่ประมาณ สามสิบสาม องศาเซลเซียตคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร
บริเวณที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นอาจสูงมากกว่าสองเมตร
เหมือนสัปดาห์ที่ผ่านมาร้อยละหกสิบถึงแปดสิบของพื้นที่นะครับ
อาจจะมีหนักบางช่วงเวลาบ้างนะครับ
แต่ก็จะไม่รุนแรงเหมือนช่วงที่ผ่านมาแน่นอนนะครับ
อย่างที่บอกเลยครับว่าช่วงนี้อากาศแปรปรวนบ่อยนะครับ
หนาวทั้งฝนทั้งลมอาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยกันได้
ยังไงดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ
และนี่คือทั้งหมดของจับตาเตือนภัยครับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหัน